ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ มีลุงวัย หกสิบเก้า ปี
ขึ้นไปหาของป่าบนเขาหลงป่าไปเนี่ย

ญาติญาติก็ยังคงไม่ยอมแพ้ล่าสุดไปหาร่างทรงหมอดูนะคะ
เพื่อให้ช่วยตามหาว่ายังคงมีชีวิตอยู่หรือไม่ค่ะ
สาธุเจ้าป่าเจ้าเขานางไม้ก็ดี แม่ธรณีก็ดี
สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบเก้าชั้นบาดาล
พระเมตตาพระทันตาสาธุทุกพระองค์ลงมาเสด็จณบัดนี้

กลับมาเร็วกวักมากวักมา

เออจะอยู่ตรงโน้นมึงจะอยู่ตรงนี้ กลับมา เมียมาหา
นางเสวียนพาสุวรรณอายุหกสิบหกปีนะคะทำพิธีจุดธูปขอขมาค่ะ
หลังจากที่นายกัมมาภาสุวรรณอายุ หกสิบเก้า ปีสามีเนี่ยหายตัวไป
เพราะว่าเข้าไปหาของป่าภายในป่าบ้านผักขวงซึ่งเป็นป่าชุมชน
มีพื้นที่ติดกับป่าสงวนแห่งชาติป่าเขาใหญ่อำเภอทองแสนขัน
จังหวัดอุตรดิตถ์ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ
รวมแล้วเนี่ยก็ไปสิบวันแล้วค่ะวันนี้นายน้ำหวานหนวดเหล็กหมอมาทำพิธีเปิดป่า
นำทั้งหมูทั้งกล้วยน้ำเปล่าเหล้าขาวบุหรี่ทูบเทียน
ค่าขันค่าครูเนี่ยแล้วก็วางเหรียญบาทเอาไว้สี่มุมนะคะ
สี่เหรียญเพื่อซื้อทางเปิดป่า
หลังจากทำพิธีขอเปิดป่าแล้วนางเสวียนภรรยาของนายกำมา
ก็สัมผัสได้ค่ะว่านายกำมาน่าจะอยู่ในป่า
เขาลูกถัดไป ซึ่งทีมงานเราก็เลยนำโดรนขึ้นบินสำรวจจุดที่นางเสวียนสัมผัสได้นะคะ
บินออกไปไกลระยะหนึ่งกิโลเมตรจากกระท่อมที่นายกำมาอยู่เป็นจุดสุดท้าย
แต่ว่าเนื่องจากนายกำมาใส่ชุดลายทหารพรางตัวโดรนที่บินค้นหาจากมุมสูงเนี่ย
มองเห็นไม่ละเอียดนะคะต้องให้ทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้ช่วยมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ
นางเสวียนเล่าให้ฟังค่ะว่า ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมาเนี่ย
ขอออกไปหาของป่าสองวัน ตอนนั้นเธอไม่ได้เอะใจนะคะ
เพราะสามีก็ออกไปหาของป่าเป็นประจำไปทีเนี่ยสองถึงสี่วัน
พอเข้าวันที่ห้าเธอเริ่มรู้สึกเอกใจสามีไม่กลับบ้านสักทีนะคะ
ก็เลยไปปรึกษาผู้ใหญ่บ้านให้ช่วยจัดทีมค้นหาเพราะเชื่อว่าสามีอาจจะหลงป่าหรือเกิดเหตุอะไรกับสามีแน่
ซึ่งเจ้าหน้าที่ป่าไม้และชาวบ้านก็ช่วยตามหากันอยู่หลายวันแต่ไม่พบ
กระทั่งวันนี้เนี่ยหายไปครบ สิบสอง วันแล้ว ก็ยังคงไร้วี่แววอยู่นะคะ
ก่อนหน้านี้เธอก็ไปหาหมอดูค่ะให้สื่อสารตามหาว่าสามีอยู่ไหน
ยังมีชีวิตอยู่ไหมหมอดูก็บอกว่าตอนแรกสามียังมีชีวิตอยู่
กระเสือกกระสนกินน้ำในร่องน้ำกลางป่าประทังชีวิตก่อนจะถูกผีป่า
ลักษณะคล้ายยักษ์ผู้ชายตัวใหญ่ยืนบังตาไว้หลังหุบเขา
ไม่ให้ใครเห็นพร้อมกับสื่อสารกลับมาว่าจะเอามาเป็นบริวาร
ไม่ต้องเอาของเส้นไหว้มาแลกเปลี่ยนค่ะจะเอาชีวิตไปนะคะ
บอกมีผี มีผีมาบัง
ก็ถามแล้วว่าเขาต้องการอะไรเขาไม่เอาเขาจะเอานี่

คนผีบ้าก็ว่าอย่างนี้เนอะ
อย่าเอาไปเลยก็ว่าอย่างนี้

เอาหมูเอาอะไรให้

เขาบอกไม่เอา ไม่คืน

ทำงานที่บ้านแท้ยังมียาลมยาหอม

ไปหาร่างทรงพระวิชัยดาบหัก
บอกว่านายกำมาไม่มีชีวิตแล้วค่ะ

เวลานายกรรมาขึ้นไปหาของป่าสัตว์ป่าก็มักจะไปยกมือไหว้บนบานสารกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง
ขอให้ได้ของป่าสัตว์ป่าแต่ว่าก็ไม่นำของมาเส้นไหว้อย่างที่บนบานเอาไว้
จนกระทั่งยี่สิบเก้ามกราคมนายกมาเข้าป่าไปบนบานอีกค่ะ
ผีเจ้าป่าก็โกรธกักขังบังตาเอาตัวลงมาไว้
ถ้าอยากจะเจอศพนะคะก็ต้องนำของไปเส้นไหว้เปิดป่า
เปิดทางให้ผีทหารของพระวิชัยดาบหักไปตามลุงมา
ซึ่งเจ้าหน้าที่จะเจอตัวในวันพรุ่งนี้นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อ
ฟังเสียงของทางญาติผู้เสียหายหน่อยค่ะ ท่านบอกแล้วใครทำก็ไม่ไม่เท่ากับทหารของท่าน
ท่านมีบริวารไงท่านทรงของท่านพ่อประยพิชัยดับหัก
ท่านว่าอย่างนี้เราได้เจอพรุ่งนี้พรุ่งนี้ได้ตัวมาแน่
ท่านว่าอย่างนี้อยู่ไม่ไกลเพราะว่าเขาไม่มีบังตาไว้
ไม่ปล่อยให้ใครเห็นก็ไปไม่ไกลหรอกอยู่ตรงนั้นแหละ
ตรงที่เขาเคยอยู่อะเขาไปบนแล้วก็ได้มาได้นกได้กระลอกกระแตได้ตุ่นได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ได้ของป่ามา อ่าไม่ทำตามที่สัญญาเขาบอกว่าสัญญาที่ให้เขาไว้อะ
ไม่ทำตามแกว่าอย่างนี้ และในระหว่างที่ทีมข่าวกำลังคุยกับครอบครัวในกัมมาอยู่นะคะ
จู่จู่หลานของนายกมากรีดร้องอยู่ภายในบ้าน คุณสุชาดาก็รีบวิ่งเข้าไปดูค่ะ
หลานสาวบอกว่ากำลังยืนทาแป้งอยู่เห็นเงาดำวิ่งผ่านหน้าแล้วหายเข้าไปในห้องนะคะ
ฟังเสียงของหลานสาวหน่อยค่ะ เห็นแต่เงาดำดำแบบวึบไปเลย
เมื่อกี้หน้าต่างไม่ได้เปิดอะอุ้ยดำเบิดเลยไหม ใช่ไหมใช่ลุงไหม หนูไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเห็นเป็นเงาดำๆอะพี่ เบื้องต้นค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้แล้วก็ทหารขอยุติการค้นหาก่อนนะคะ
ซึ่งวันพรุ่งนี้ญาติและชาวบ้านจะขึ้นไปช่วยกันหาตามคำทำนายของพระแล้วก็ร่างทรงอีกครั้งหนึ่งค่ะ